แม้มนุษย์เราจะเคยคิดอยู่บ่อยๆว่าเราคือทาสของเจ้าเหมียว
แต่จริงๆแล้วเพิ่งมีผลวิจัยที่เผยว่า
เหล่าแมวอาจไม่ได้คิดว่าเราเป็นทาส
เพราะพวกมันเห็นมนุษย์เป็นพ่อแม่
และเห็นตัวเองเป็นลูกน้อยของเราต่างหาก
นักวิจัยได้ทดลองนำลูกแมว เจ็ดสิบ ตัวไปไว้ในห้องเล็กๆ กับมนุษย์หนึ่งคน
เพื่อให้มนุษย์คอยป้อนอาหารและเล่นด้วยตัวละสองนาที
ก่อนที่จะปล่อยให้ลูกแมวอยู่เพียงลำพังแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่
นักวิจัยได้จำแนกหมวดหมู่พฤติกรรมของลูกแมวออกเป็น
ปลอดภัย สับสน เหินห่างและว้าวุ่น
เพื่อประเมินความรู้สึกที่แมวมีต่อมนุษย์
จนพบว่าลูกแมว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แสดงออกว่ารู้สึกปลอดภัย
ขณะที่อยู่กับมนุษย์ แต่เมื่อมนุษย์ออกห่าง
ลูกแมวจะมีภาวะตึงเครียด ซึ่งจะลดลงเมื่อเห็นมนุษย์กลับเข้ามา
และพฤติกรรมแบบแมวๆที่เราคุ้นเคยอย่างการเอาอุ้งเท้า
มานวดแขนนวดขามนุษย์ ก็เป็นสิ่งที่มันมักทำกับแม่แมวสมัยยังเด็ก
ซึ่งสะท้อนว่าแมวก็เห็นมนุษย์ที่ดูแลมันเป็นเหมือนพ่อกับแม่เช่นกัน
การได้รู้ว่าจริงๆแล้วน้องแมวที่บ้านรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้อยู่กับมนุษย์

คงช่วยให้พ่อแม่แมวอย่างเราๆ กระชุ่มกระชวยหัวใจขึ้นได้บ้าง